กลับมาเบรกนี้ค่ะมาพูดกันถึงเรื่องของอารมณ์ร้อนกันหน่อยดีกว่า
ระบายอะไรเนี่ยก็ต้องระวังกันด้วย
ถ้าเกิดว่าโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลเนี่ยมันเหมือนดาบสองคม
อย่างกับคุณหมูมูซูนี้นะคะนักร้องชื่อดังบอกเลยว่า
ถือว่าเป็นการเตือนคุณผู้ชมแล้วกันที่เล่นโซเชียล
ให้ระวังเรื่องดาบสองคมอย่างที่บอกไปนะคะ
ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นกับนักร้องคุณหมูมูซู
ย้อนกลับไปเมื่อต้นมกราคมค่ะ

คุณหมูได้รับการแจ้งข้อหาว่าสลับกับรถ
การแจ้งข้อหาสลับกับรถอีกคันนึงนะฮะ

ตำหนิเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานนี่แหละค่ะ
ก็เลยมีถ้อยคำสะบดออกมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
พอคุณตำรวจเห็นแบบนี้แน่นอนค่ะเป็นเรื่องค่ะ
ก็เลยถูกตั้งข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน
ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณหมูแล้วก็ผู้อำนวยการ
ไปที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดนครนายก
เพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็แน่นอนว่าต้องรับทราบกับข้อกล่าวหาด้วยค่ะ

ก็อยากให้ไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่
แล้วก็ พิจารณาสักนิดนึงก่อนที่จะ โพสต์หรือทำอะไรลงไปครับให้ระมัดระวังนะครับผม อย่างของผมเนี่ยก็คือไม่ได้คิดถึงผลกระทบ มาก่อนนะแต่ทีนี้ว่า นั่นแหละครับก็ฝากทุกคนให้ระวังระมัดระวังนะครับผม

ก็จะได้บันทึกการให้ปากคำค่ะ

อาจจะเป็นการเหตุบรรเทาโทษ

เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้โซเชียล

เรื่องแบบนี้เห็นกันทั้งโลกเห็นกันทั้งประเทศนะคะ